ดึงเชือก ดึงเชือก
ค่อยๆดึงไป ดึงเชือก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
ตั้งคำถามถึงเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่ขวัญบอก
คุณครูคนนึงนำคลิปที่เด็กอยู่ระหว่างเข้าค่ายลูกเสือค่ะ
เป็นค่ายลูกเสือชื่อดังในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
คุณผู้ชมสังเกตเห็นในแพร่คุณว่าเด็กเยอะไหม โอ้แน่นเลย

เด็กพยายามดึงเชือกคือมันก็คงเป็นวิธีในการฝึกนะคะ
ดึงเชือกกันข้ามลำน้ำให้ไปได้อีกฝั่งหนึ่งให้ข้ามไปให้ได้

แล้วเหมือนเขาอยากจะเดินคือคือคือเหมือนลุกขึ้นอะ
แต่ทีนี้พอจังหวะลุกขึ้นมันหวิดว่าแพร่มันจะจมน้ำคุณคิง
จนมีเสียงคุณครูบอกเด็กว่านั่งลงนั่งลงแล้วดึงเชือกไปข้างหน้า
แพร่มันจะได้เลื่อนไปได้โอ้ยชาวเน็ตเสียงแตกเรียบร้อยเลย
แล้วหลายคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าบางคนบอกแบบนี้นะ
ในฐานะคนเป็นแม่เห็นคลิปนี้แล้วหัวใจจะวายไม่ขำเลยนะ
บางคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่ให้เด็กใส่ชูชีพอันตรายมาก
บางคนก็ตั้งคำถามอีกว่าเหตุการณ์มีให้เห็นมาเยอะแล้ว
ถ้าแพร่มันล่มไม่อยากจะคิด
พอทัวร์ลงแบบนี้สุดท้ายคุณครูท่านนี้
ก็กลายเป็นว่าตั้งโปรไฟล์เป็นบัญชีส่วนตัวปิดกั้นการมองเห็นไปทันทีค่ะ
มันก็เป็นความคิดเห็นนะคะของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนอะ
ความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมากนะครับ
ทุกการฝึกเลยนะฮะ